สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นสภาพอากาศที่กำลังเกิดขึ้นที่ภาคใต้
โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างนะคะช่วงนี้จะมี
ฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบนับตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปนี่นะคะช่วงนี้ต้องเผชิญกับฝน
เพราะฉะนั้นเอาใจช่วยแล้วก็เตือนพ่อแม่พี่น้องภาคใต้เดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กงดออกจากฝั่งได้ด้วยนะคะปัจจัยอะไรบ้างคะทำให้อากาศช่วงนี้แปรเปลี่ยนไปแน่นอนนะคะว่ามวลอากาศเย็นนั้นยังคงเป็นปัจจัยหลัก
ที่ทำให้ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนั้นยังคงมีอากาศหนาวเย็นมีหมอกบางเกิดขึ้น
แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกหอบเอาความเย็นจากเทือกเขาฮิมาลัยพัดเข้ามาเสริมทับกัน
ทำให้ยิ่งหนาวยิ่งเย็นมากขึ้นโดยเฉพาะตอนบนของประเทศ
ขณะที่เรื่องฝุ่นควันมันก็ยังคงปกคลุมอยู่โดยเฉพาะบริเวณที่ราบรุ่มภาคกลาง
หรือว่าพื้นที่ที่มีการสร้างฝุ่นควันพิษอยู่ทำให้อากาศสกปรกแบบนี้มันไม่ไปไหน
ขณะที่ภาคใต้คุณผู้ชมสังเกตแถบฝนนี่นะคะสีฟ้าฟ้าแบบนี้แปลว่ามีปริมาณฝนตกมากหน่อย
ทั้งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันด้วย
เนื่องมาจากลมตะวันออกนะคะมีกำลังแรงมากขึ้น
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นแล้วก็คลื่นลมตามมาด้วย
เช่นเดียวกันเรือเล็กเตือนเอาไว้ตรงนี้เพราะว่าอาจจะเสี่ยง
ทำให้เกิดอุบัติภัยต่างนะคะงดออกจากฝั่งก็ได้เป็นการดี
โดยเฉพาะแถบนี้ล่ะค่ะนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะคะ
ช่วงนี้ขอให้เพิ่มความระมัดระวังหรือถ้าไม่จำเป็นก็งดไปก่อนในระยะนี้
คาดว่าน่าจะไม่เกินปลายสัปดาห์หน้าสถานการณ์น่าจะดีขึ้น
นี่เป็นการคาดการณ์ลักษณะอากาศเจ็ดวันข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ภายในวันจันทร์วันอังคารนี้สภาพอากาศภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือ
รวมถึงภาคอีสานจะค่อนข้างแปลกแตกต่างคนละอย่างกันเลยค่ะ
ถ้าตอนบนก็คือหนาวแล้วก็มีหมอกด้วยใครที่เดินทางสัญจรไปท่องเที่ยว
ไปทำงานไปพักผ่อนก็ระมัดระวังด้วย
ส่วนตอนกลางเรื่องแดดจัดเรื่องฝุ่นละอองควันพิษต่างยังคงต้องเฝ้าระวังนะคะ
แต่ภาคใต้เรื่องของฝนช่วงนี้มาเต็มเลยค่ะคุณผู้ชม
แตกต่างแปลเปลี่ยนปรับเปลี่ยนได้แบบนี้
สิ่งที่เราจะต้องเตรียมพร้อมก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายของเราค่ะ
พักผ่อนให้เพียงพอ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน
ออกกำลังกายยามเช้ายามเย็นได้ตามที่คุณสะดวกอย่างน้อยสามสิบนาที
เพื่อให้ร่างกายนั้นแข็งแรงมีภูมิต้านทาน
รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะช่วยเสริมภูมิต้านทาน
มีสารที่มีประโยชน์ทำให้ร่างกายเราแข็งแรง
เพราะไม่ว่าสภาพอากาศจะแปรเปลี่ยนอย่างไร
ถ้าร่างกายสมบูรณแข็งแรงแล้วเราก็ไม่มีปัญหาด้วยนะคะ